แล้วนะฮะได้สัญชาติไทยสามหมูป่าที่ติดถ้ำ
รวมถึงพระโค้ชเอกด้วยนะครับ
ก็วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เพราะเมื่อวานนี้มีพิธีปฏิญาณตนเป็นพลเมืองไทย
และมอบบัตรประจำตัวประชาชนให้กับบุคคล
ที่ได้รับสถานะสัญชาติไทย
ตามมาตราเจ็ดทวิและมาตรายี่สิบ

จัดขึ้นภายในที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
โดยมีนายสมศักดิ์คณาคำในอำเภอแม่สายเป็นประธาน
แล้วก็มีผู้เข้ารับมอบบัตรประจำตัวประชาชน
คนคือมีคนอื่นด้วย
เดมี่ก็ได้รับบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับ แต่ว่าคนที่อยู่ในทีมหมูป่าอะคาเดมี่เนี่ยได้รับบัตรประจำตัว
คราวนี้ออกจากถ้ำมาหลังจากบวชเป็นพระแล้ว

ก็ได้รับบัตรประชาชนสี่คน
ก็คือเด็กชายอดุลสามอ่อน

เด็กชายมงคลบุญเปี่ยมครับ
เด็กชายพรชัยคำหลวงหรือว่าน้องตีนะครับ
และอีกรูปหนึ่งต้องบอกอีกรูปหนึ่ง
อีกรูปก็คือพระวิสานโทพิกุ
หรือว่าพระเอกพลจันทวงศ์หรือว่าพระโค้ชเอกนั่นเองนะครับ
ก็ได้รับสัญชาติได้รับบัตรประชาชนแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะส่วนอีกหนึ่งคนที่คุณสืบสกุลบอก
คือไม่ได้ติดถ้ำด้วยแต่เป็นสมาชิกทีมหมูป่า
ก็คือนายสุภกิจประกายหงษ์นั่นเอง

ที่ได้รับบัตรประชาชนคือ ห้า คนนั่นเองนะคะ
โดยทุกคนมีหลักฐานการเกิดครบถ้วนนะครับ
ยังมีความประพฤติดีและทำคุณประโยชน์ให้สังคม
ได้รับอนุมัติให้ได้สัญชาติไทยนะครับ
ซึ่งน้องอดุลน้องมงคลแล้วก็น้องพรชัย
ได้ยื่นคำร้องการเกิดที่เทศบาลตำบลแม่สาย

มีใบรับรองการเกิดมายื่นเพื่อขออนุมัติสัญชาติไทย
เมื่อเข้าเกณฑ์หลักฐานครบถ้วนก็เลยได้อนุมัตินะครับ
ส่วนพระเอกพลจันทวงศ์นะครับ
เกิดที่โรงพยาบาลแม่สายมีพ่อหรือแม่เกิดในไทย
ก็มีหลักฐานการเกิดและมีความประพฤติดี

เข้าข่ายตามมาตรา ยี่สิบสาม จึงได้อนุมัติสัญชาติไทยดังกล่าวนะครับ
ซึ่งหลังจากได้รับมอบสัญชาติไทยได้รับมอบบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว
พระวิสานโทภิกขุหรือว่าพระเอกพลนะครับ
ก็ได้นำกล่าวถวายศัพยานตนต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์
เด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทระเทพยวรางกูล

โดยยืนยันว่าจะเป็นพลเมืองไทยที่ดี
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด
และจะร่วมกันสร้างประโยชน์และก็พัฒนาประเทศไทย
รวมทั้งจะจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยด้วยนะครับ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้ที่ได้รับสัญชาติ
แล้วก็ได้รับบัตรประจำตัวประชาชนทั้งสามสิบท่านเลยนะครับ